ต้องบอกว่าม่วนซื่นอีหลี

ด้วยจ้าต้องบอกว่าเป็นการรวบรวมลูกทุ่งชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ
กับงานแถลงอัลบั้มถนนคนเพลินค่ะ

กับบักแซคชุมแพร

คือเขาเนี่ยได้มาร่วมงานด้วยการร้องเพลงชื่อเหมาะกันมากค่ะ

เพลงว่าทำบุญร่วมชาติตักบาทคนละขัน

คือเล่าเรื่องราวของพี่สาวน้องชายเนี่ยค่ะ

ก็แซวกันเอิ๊กอักบนเวทีเลยนะคะ
มีบางช่วงบางตอนดิฉันหัวเราะไม่หยุดเลย

กันฮะ ครับผม ถ้าเราเงียบปุ๊บเขาก็จะมาแบบสะกิดข้างเขาก็จะชวนคุยแบบ เอ เออ
เราก็เขาก็ไม่ให้เราพักผ่อนเลย
เขาก็ไม่ให้เราพักผ่อนเลย
เป็นยังไงล่ะคะโอ้โหปะทะฝีปากกัน
บุญร่วมชาติตักบาทคนละขัน เออ
เพราะว่าตื่นเช้าแล้วมันเงื้องักงักอะเนาะ จะได้เจอกันไหมเนี่ย

ทางด้านหนุ่มลำเพลินค่ะนี่ก็ปลื้มใจอย่างมากค่ะ
ที่ได้ร้องเพลงคู่กับไอดอลพี่มนต์แคนแก่นคูณค่ะ
คือชื่นชอบมากชื่นชอบตั้งแต่เด็กค่ะ
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าชอบถึงขั้นตัดรูปพี่มนต์แคนแปะไว้ฝาบ้าน

แล้วก็เอารูปโปสการ์ดเล็กติดไว้ในกระเป๋าสตางค์

แล้วที่สำคัญพี่แจ๊กกะรีนให้แบบว่าลำเพลินลองร้องเพลงของพี่มนต์แคน

แล้วยิ่งลำเพลินได้ร่วมงานกับพี่มนต์แคนเนี่ยน้ำตาแทบไหล
เพราะว่าพี่มนต์แคนเนี่ยคือสุดยอดของแบบลูกทุ่งที่เก่งที่สุดเลยอะ
ฟังเสียงของลำเพลินหน่อยค่ะ

ฟังเสียงสายลมตองจากหิมของแถวทง
ผมสิมักเอารูปเลาไปแปะไว้ในฝาบ้านแล้วก็

พับใส่กระเป๋าไว้
คือแบบว่าบักหลาลำเพลินชอบอายมนต์แคนหลาย
มากหลาย ชอบละแล้วก็เราก็ส่งกำลังใจพี่มนต์แคนด้วยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดทราบข่าวว่าพี่มนต์แคนเป็นงูสวัสด์นะคะ
ช่วงนี้อายเขาเฮ็ดเวียกหลายรู้กับขอ

หนูกับทีมบันเทิงไทยรัฐนะคะก็ขอให้อ้ายหายไวด้วยค่ะ

ไอ้สุดยอดอยู่แล้วนะจ๊ะ